ส่วนความเคลื่อนไหวนะคุณผู้ชมในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ
ก็หลังจากที่เมื่อวานนี้รวมไทยสร้างชาติออกมาแสดงชัดเจนแล้วล่ะ
ว่าจะร่วมค่ะในการร่วมในเป็นในการโหวตนายกให้กับทางด้านของพรรคเพื่อไทย
คุณผู้ชมกลายเป็นแฮชแท็กนี้ขึ้นคุณอ่านหน่อยค่ะคุณคิง
ชนน่านลาออกกี่โมง ตอนนั้นคือ หกหมื่นสี่พัน กว่าทวิตใช่ไหมฮะ
หรือว่า สี่พัน กว่าข้อความ หกหมื่นสี่พัน กว่าข้อความ
ล่าสุด สิบเอ็ดโมงสี่สิบสอง นาทีตอนนี้ไป แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กว่าครั้งแล้วกับแฮชแท็กนี้
อันดับหนึ่งของเทรนด์ประเทศไทย
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเทรนด์นะคะที่เกิดขึ้นที่มีคนโพสต์กันนะคะ
ก็หรือว่าเรียกกันว่า เทรนด์ X ก็แล้วกันนะ
พอมันกลายเป็นเทรนด์มาแบบนี้หลายคนก็เลยไปขุดค่ะ
เรื่องของการออกสัมภาษณ์โอ้โหมากมายเลย
แล้วไปพูดว่าถ้าเกิดว่าเลือกไปรวมเมื่อไหร่ที่ไปรวมกับสอง
ลุงเขาจะลาออกทันทีอันนี้หลายคนก็เลยไปขุดเอามาและจริงเนี่ยมาพูด
ในเวทีดีเบตของไทยรัฐเรานี่แหละ ใช่ค่ะ แล้วเนี่ยเมื่อกี้เลยนะ ถามคุณต่าย
สิริวัลว่าเอ๊ะคุณต่ายคะตามหน่อยซิว่าเอ๊ะติดต่อหมอชนน่านได้ไหมคุณต่ายบอกว่า
ตอนนี้เงียบกริบเลยคุณหมอ เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าคุณหมอจะมีท่าทีอย่างไรนะ
ค่ะคุณผู้ชมคะทีนี้อีกหนึ่งคนค่ะที่ก็มีคนติดตามมากมายนะคะ
เดี๋ยวเรื่องของการเมืองก็คือทางด้านของบอกกรลายจุดนั่นแหละคุณสมบัตินะคะ
ก็ออกมาทวิตข้อความในลักษณะแบบนี้ว่ารัฐบาลข้ามขั้วออกมาแบบนี้แล้ว
การเช็คบิลสามปอจะไม่เกิด ประยุทธ์จะลงอำนาจชิวๆประวิตรอยู่เป็นกองกำลังระวังหลัง
ทุนใหญ่ที่หนุนหลังอยู่สบายใจ และคนพ่ายแพ้คือประชาชนนี่คือการทวิตนะคะ
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าค่าใช้จ่ายในการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วรอบนี้จะแพงจนทำให้การเลือกตั้งครั้งหน้า
คะแนนของเพื่อไทยและประชาธิปัตย์ไม่รู้ว่าใครจะได้ที่นั่งมากกว่ากันค่ะ